ที่นั่นเนี่ยเขาเตรียมพิธีพิธีหนึ่งที่คนไทยเชื้อสายจีนเขาไปรวมตัวกัน
ที่บริเวณยอดเขาฮะคุณผู้ชมไปกันดูที่นั่นเนี่ยจะได้เจอกับใคร
ได้เจอกับพระครูโสพลวิสารัฐเจ้าวาดวัดกระแสคูหาสวรรค์
และคณะลูกวัดฮะเตรียมมาทำพิธีขอขมารอยพระพุทธบาทเขาวังไซ อ๋อ
ถ้าพูดแบบนี้แล้วคนระยองเขารู้จักกันดีเลยล่ะ
คือก่อนที่จะมีการปิดงานจัดงานปิดทองเนี่ยนะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มกราคมที่จะถึงเนี่ย
ที่บริเวณยอดเขาแห่งเนี้ยเมื่อครั้งก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
นับถอยหลังไปแล้วกันกี่ปีอะเขาบอกว่ายุคนั้นสมัยนั้นได้มีการอัญเชิญ
รอยพระพุทธบาทขนาดกว้างเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรยาวสักหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรมาประดิษฐานเอาไว้ที่นี่ แล้วต่อมาครับทั้งสองสาวเขาได้ ค่ะ
ตั้งเป็นสำนักสงเขาวังไสจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ประชาชนก็ขึ้นมาที่นี่มากราบไหว้และปิดทองกันอย่างต่อเนื่อง
และขอพรจากรอยพระพุทธบาทพรที่ขอมีอะไรบ้างอะ
เรื่องของหน้าที่การงานโชคลาภก็มาบางคนก็สมหวังไอ้ผิดหวังบ้างก็มีเหมือนกัน
แต่ก็ตั้งใจทำมาหากินกันต่อไป
เดี๋ยวนะคุณนำมาเมื่อปีอะไรนะ
พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งหมดกี่ปีแล้วนะคะ

วิธีลืมเขาจะเข้าโรงเรียนที่ไหน
คือตอนนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนด้วย

เขาจะมีงานปิดทองรอยพระพุทธบาทนะครับ

เพราะฉะนั้นมีโอกาสลองไปกันดูอยู่ที่จังหวัดระยอง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับ
ดาห์หน้าใช่ไหมมีโอกาสแวะเวียนกันไปนะคะเอาสาธุสาธุจ้า